เอาละล่าสุดคุณสรยุทธ์ก็เพิ่ง เคลียร์กันสด เคลียร์เลย

พี่ยุทธ์ก็เพิ่งสัมภาษณ์แพทย์ก็พูดแล้วถึงกรณีคลิปตบเนี่ย
เป็นเรื่องของนาฟนาฟก็คือหลานสาว
เพราะหลานสาวของตนไปโพสต์คำรุนแรงในเฟซบุ๊ก

ส่วนภาพในคลิปตนขอโทษแทนหลานสาว
แล้วก็ยอมรับผิดที่เป็นคนเริ่มก่อน
ยันไม่ได้ยกพวกสามสิบคนอย่างที่เมื่อกี้

เขาไม่ได้ยกพวกสามสิบคนไปรุม
แต่อีกฝ่ายเป็นคนนัดเคลียร์

แต่คุณเบนเขาก็ออกมาเขาก็ออกมาตอบสัมภาษณ์
เขาก็พูดเองนะว่าเขาเป็นคนที่แบบนัดจะมาคุยกัน
แล้วก็หลังจากนั้นตนจึงแจ้งตำรวจเพื่อให้มาระงับเหตุ

บางคนบอกอ้าวยายแพทย์ไปทำไมไปถึงแบบว่า
ดูเหมือนจะไปร่วมบล็อกกับเขาก็บอกไม่ใช่
เขานั่นแหละเป็นคนแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ
แต่ไม่ทันภาพที่ตนจิกหัวเบนเสื้อฟ้าเป็นจังหวะห้าม
คือกำลังจะไปห้ามเฮ้ยอย่าไปมีปัญหากันเลย

เพราะเอิญมันก็ไปอยู่ในเฟรมพอดี มันก็เลยเกิดการมโนกันไปเรื่อย ค่ะ
เป็นไปได้พี่อันนี้เป็นไปได้อันนี้เชื่อ
เป็นจังหวะนะฮะไม่ได้ตั้งใจจะจิกหัว
ตนเองถูกแม่อีกฝ่ายขวนจนเป็นรอยถลอก
นอกจากนี้ยังชี้แจงกรณี น้องแจ็ค
น้องแจ็คคืออย่าไปเรียกน้องแว้นน้องแจ็คก็คือแฟนแฟนเด็กเขา
นะคบกันมาเก้าเดือน

เออมันรักเขา เพราะอะไรรู้ไหมช่วยดูแลพ่อแม่ช่วยดูแลแม่นางดี
แต่ฝ่ายชายเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนไป
หลังจากที่ไปงานวันเกิดคุณเบนเลยตัดสินใจเลิกกัน
นางก็อะไรอาวรอยู่นะ

คืออย่างคุณเบนเขาก็พูดอีกว่าไม่มีการไม่มีอะไรกันทั้งสิ้น
ก็คือเคยเป็นแฟนกันมาก่อน
เพิ่งกลับมาคุยกันแค่สองสามสัปดาห์นี้เองนะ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

แต่อันนี้คือเราว่าเยอะมันจะต้อง

มันก็ต้องเพียงพอ พอสำหรับคน สามพัน คนหรือเปล่า พยายามปรับนี่ไง คือ
ฉันมีความรู้สึกว่าลูกค้ามากขึ้นเรื่อยคนที่อยากจะรวย
เพราะว่าตอนนี้รางวัลมันกระจายไง
เออใช่มันมีโอกาส มันเยอะขึ้น มีทั้งสาม ตัวหน้าสามตัวหลังออนไลน์ยัง ไม่มา แต่นี่ มันมีหวย ออนไลน์แล้วนี่ ใช่กำลังมีหวย
เรากำลังจะมีหวยออนไลน์เร็วนี้แล้วนะ
ว่าปัญหาที่พบคือสลากยังไม่เพียงพอต่อความต้องการ
ทางสำนักงานมีความสามารถในการพิมพ์หนึ่งล้านคู่
ขณะนี้ผลิตออกมาได้ ห้าสิบ ล้านคู่
ล้านคู่ขออภัยค่ะร้อยล้านคู่ตอนนี้พิมพ์ได้ห้าสิบล้านคู่

อีกครึ่งอีกเท่านึงเลยอะอีกเท่านึงอะ
คือพิมพ์ได้ตอนนี้แค่ห้าสิบทั้งที่จะพิมพ์ได้รอ
แต่ว่ายังมาได้แค่ห้าสิบมันก็แย่งกันนะสิ
ไม่รู้ทำไม ที่สำคัญยังสามารถจะพิมพ์สลากเพิ่มได้ ค่อยซื้อ
และมีแนวโน้มว่าจะทยอยพิมพ์เพิ่มนะคะ
ทยอยนี้จะเป็นเมื่อไหร่ทยอยกี่งวดต้องพิจารณากันอีกครั้ง

ต้องเบรกอีกแล้วอะแต่ช่วงหน้าสิค่ะข่าวบันเทิงโอ้โหนี่ไงมีอะไรบ้างเนี่ย
ยินดีลิเดียท้องแล้วนะฮะ

กับดารานุ่มแคปชั่นมุ้งมิ้ง

คนเดิมยังไม่ได้เปลี่ยนคู่คนเดิมคนเดิมอ่าไปสักครู่เดียวค่ะ

จริง